คุณผู้ชมคะตามความคืบหน้ากรณีที่รถกระบะชนสามพ่อแม่ลูก
หลังจากไปดูคอนเสิร์ตการกุศลกำลังจะข้ามกลับไป
ไปเอารถฝั่งตรงข้ามโดนกระบะชน
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ผู้เป็นแม่กับลูกชาย
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุส่วนผู้เป็นพ่ออาการก็สาหัสค่ะ
คนขับกระบะเองก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่า
คนขับกระบะมีการดื่มสุรามาก่อนหน้านี้
พบแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
นี่ค่ะเป็นภาพวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็น
กระบะที่วงอยู่เห็นไหมคะไฟขับมาด้วยความเร็วมากแล้วเนี่ย
พ่อแม่ลูกกำลังข้ามถนนบริเวณหน้าปั๊มน้ำมันปตท.
ที่ถนนสิริโสธรอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา
ทีนี้พอกระบะชนอย่างแรง
ทำให้นางการะเกดทรัพย์พ่วงผู้เป็นแม่
แล้วก็ลูกชายคือนายพัฒน์ทรัพย์พ่วง

ลูกชายนี่กำลังจะบวชเดือนหน้าอยู่แล้วนะคะ
แล้วคืนวันที่เกิดเหตุวันนั้นเข้าสู่วันเกิดของผู้เป็นพ่อพอดี
ผู้เป็นพ่อคือนายสุนทรทรัพย์พ่วง

แล้วกระบะเองก็ได้รับบาดเจ็บด้วย
ตอนที่เกิดเหตุรู้ว่าคนขับกระบะอยู่ในสภาพที่มืนเมา

เข้าสู่ตีหนึ่งของวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา

เดินทางไปที่วัดคุ้งกลางที่อำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรา
จุดตรงนี้ค่ะที่วัดนี้เป็นสถานที่ประกอบพิธีศพ
เมื่อวานมีพิธีรดน้ำศพนะคะ
บรรยากาศครอบครัวญาติที่มาร่วมในงาน

แล้วผู้ตายคือนางการะเกดทรัพย์พ่วงอะค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็มีโอกาสได้ไปคุย
กับเพื่อนสนิทของนางการะเกด

ก็เล่าให้ฟังบอกว่าคืนนั้นเนี่ยก็เห็นเหตุการณ์นะอยู่ในเหตุการณ์ด้วยกัน
เพื่อนสนิทเล่าแบบนี้ค่ะว่ามีการนัดกันไปงานคอนเสิร์ตการกุศล
เสิร์ตนี้เขาเป็นคอนเสิร์ตเหมือนกับระดมทุน
เพื่อหาเงินไปซื้ออุปกรณ์เครื่องกระตุ้นหัวใจ
เขาก็จัดงานคอนเสิร์ตขึ้นที่โรงเบียร์แปดริ้ว
ทีนี้พอคอนเสิร์ตจบเนี่ยค่ะเพื่อนของคนตาย
เล่าให้ฟังเลยว่าสามพ่อแม่ลูกก็ออกจากร้าน
จะข้ามถนนหน้าโรงเบียร์ตั้งใจจะไปเอารถ
เพราะว่ารถจอดไว้ที่ปั๊มฝั่งตรงข้าม

ใช่ค่ะแล้วรถกระบะเนี่ยมาด้วยความเร็วค่ะ
คุณผู้ชมไม่ได้มีท่าทีว่าจะเบรกเลย
เพื่อนของผู้ตายเนี่ยเห็นจังหวะที่กระบะพุ่ง
ชนสามพ่อแม่ลูกต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ
เห็นอีกทีคือเขาข้ามเกาะกลางมาแล้ว
เดินมาได้สักประมาณสองเก้า
แล้วพี่เขาก็จับมือกันสามคนแล้วเขาก็ดูซ้ายดูซ้ายมือว่า
มันมีรถไหมแต่เหมือนเหมือนจะมีรถเขาก็เลยจุดหยุด
แต่เขาไม่ได้เขาไม่ได้เดินถอยหลังกลับมา

คือพอเขาจับมือแล้วเขามองหน้ากันเสร็จ
แล้วรถกระบะก็มาเลย
แล้วพี่สามคนคือ
พี่ผู้หญิงเป็นคนยืนคนแรก
แล้วก็มาลูกชายแล้วก็พ่อ
ทั้งสามคนก็กระเด็นขึ้นฟ้า
รถวิ่งมาเหมือนไม่มีคนไม่มีเบรกไม่มีอะไรเลย
มีพี่คนนึงที่เขาไปช่วยเอาคนนั้นออก
เพราะว่าเขาไม่สามารถหนีได้
เขาบอกว่าเปิดรถไปเนี่ยมีแต่กลิ่นเหล้า
เนี่ยค่ะขณะเดียวกันเนี่ยนะก็ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะ
ว่าพ่อของน้องผู้เสียชีวิตของภรรยา
ก็คือมีอาการขาหักซ้าย
ข้อมือขวาเส้นเอ็นขาดต้องผ่าตัดด่วน
และเมื่อวานนี้ค่ะเจ็ดมิถุนายนเป็นวันเกิดของนายสุนทร

เป็นสามีของผู้เสียชีวิตได้ด้วยนะคะ
ก็เป็นห่วงสภาพจิตใจตอนนี้เหมือนกันว่า
อาการก็สาหัสแล้วก็ยังมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะ
พร้อมทั้งหลานชายก็คือหลานของผู้ที่ให้ข้อมูลนี้นะคะ
ยังเสียชีวิตอีกและกำลังจะบวชในเดือนหน้า
แต่ว่าแหมแทนที่จะเป็นงานมงคลเป็นงานดี
ก็กลับมาเสียชีวิตซะก่อนเนี่ยนะคะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมส่วนทางด้านลูกชาย
คนโตของผู้ตายเนี่ยนะคะ
ก็มีการเปิดใจกับไทยรัฐทีวี
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
แล้วน้องชายผมก็ปกติจะอยู่กับพ่ออยู่กับแม่ตลอด

บอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์นี้จะกลับไปหาพ่อหาแม่หาน้องนะ
แต่สุดท้ายมาเกิดเรื่องนี้ก่อน
ทันทีที่พี่ชายรู้ข่าวตอนนั้นพี่ชายยังหวังเลยนะ
ว่าทั้งแม่และน้องชายน่าจะไม่เป็นอะไรมาก
แต่พอไปถึงไปเจอแม่กับน้องชายที่โรงพยาบาล
รู้เลยค่ะว่าตอนนั้นทั้งแม่และน้องชายไม่อยู่แล้ว
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะทางลูกชายคนโตเนี่ยบอกว่า
ก็จะต้องรับหน้าที่ดูแลพ่อให้ดีที่สุด
เพราะว่าพ่อก็ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่
แล้วสิ่งที่อยากบอกกับแม่บอกกับน้องชายที่ไม่อยู่แล้ว
อยากบอกให้เขารู้ว่าไม่ต้องห่วงอะไร
เดี๋ยวผมจะทำหน้าที่ลูกให้ดีที่สุดนะคะ
คิดยังคิดว่ายังรอดอยู่ครับทั้งสองคน
จนไป เห็นศพที่โรงพยาบาลก็นั่นแหละครับ
มันมันก็มีโกรธบ้างครับแต่ว่าทำไงได้ครับ
มันเกิดขึ้นไปแล้วมันเป็นแบบอุบัติเหตุอย่างนี้ครับ
คงต้องปล่อยไปตามกระบวนการอะไรมากกว่าครับ

ผมก็ไม่รู้อยากจะเรียกร้องอะไรจากเขาอะครับเรียกร้อง
ไปมันก็กลับมาไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วเขาบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับ
เดี๋ยวผมจะดูแลพ่อเอง
ส่วนทางด้านตำรวจบ้างนะคะดูเรื่องคดีกันหน่อย
ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาเนี่ยบอกว่าตอนนี้
อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ต้องไปสอบปากคำกับคนขับรถกระบะอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าหลังจากที่คนขับรถกระบะเนี่ย
เขารู้สึกตัวคือคนขับรถกระบะก็อาการบาดเจ็บอยู่เนี่ยนะคะ
ถ้าเกิดเขารู้สึกตัวเขาสามารถให้ปากคำได้เมื่อไหร่
จะไปสอบปากคำเพิ่มเติมรวมถึงจะสอบสวนพยานแวดล้อมเพิ่มเติมด้วย
เบื้องต้นยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหากับคนขับรถกระบะนะคะ
แต่ทีนี้ตำรวจก็ไปตรวจสอบค่ะคุณผู้ชม
ไปตรวจสอบปรากฏว่าคนขับรถกระบะเนี่ยเขาดื่มสุราขณะขับรถ
ตอนนี้รอผลตรวจวัดแอลกอฮอล์ในเลือดอยู่
เกินมาตรฐานที่กำหนดหรือเปล่า
แล้วก็เตรียมที่จะดำเนินการแจ้งข้อหาต่อไป
เพราะว่าทางเพื่อนของผู้ตายก็บอกด้วย
ว่าตอนที่ไปเปิดรถเนี่ยกลิ่นเหล้าเนี่ยหึงเลยออกมาจากรถกระบะ
นะคะเดี๋ยวเรื่องนี้ก็เป็นความคืบหน้าต่อไปที่ตำรวจจะดำเนินการนะคะ ครับ